ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะเลยนะคะ
เป็นผู้ชายสองคนชกต่อยกัน
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกลิ้งกันกลางถนนเลยนะคะ

ทะเลาะกันกลางถนนไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ปิ่นเกล้าค่ะ ยาวไม่ห้ามเลยอะ แต่จะอุ้ย ตำรวจก็อยู่น่ะ โอ้โหชกต่อยกันจริงจังแบบนี้เลยค่ะ
จนล้มไปกลิ้งกันกับพื้นนี่คือกลางถนนนะคะ

กลางถนนนะคะคน ถ่ายคลิปเขาก็พูด ค่ะ
ด้วยเราได้ยินเสียงบอกว่าทำไมไม่ห้ามเลย ทำไมไม่ห้ามเลย ครับ
คือเดี๋ยวนี้เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
คนมักจะคว้าโทรศัพท์มือถือ ถ่ายคลิป แทนที่จะไปห้าม ค่ะ อา

ว่าทำไมไม่ห้ามทำไมแต่ละคนก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่าย
เขาเผยแพร่คลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส

เป็นชายหนุ่มสองคนอารมณ์ร้อนต่อยกันกลางถนน
อย่างที่เห็นกอดรัดฟัดเหวี่ยงจนลงไปกลิ้งกันกับพื้นเนี่ยนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวขับรถเบนซ์
ส่วนผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวขี่รถจักรยานยนต์
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ถึงทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ
คนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้อารมณ์ร้อนกันจัง
ขับรถไม่พอใจอะไรกันทำไมถึงต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้กลางถนน
บางคนตั้งคำถามบอกว่าทำไมไม่มีใครเข้าไปห้าม
เห็นหลายคนเลยที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิป
แต่ไม่เข้าไปช่วยแต่ไม่เข้าไปห้ามรอจนตำรวจต้องเข้ามาห้าม
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลแท้รัฐทีวีถามไปยังพันตำรวจโทภัยรัฐ
ทาคูณสารวัตรจราจรสถานีตำรวจบางยี่ขัน
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสามโมงค่ะ
ที่หน้าห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า
เป็นเหตุการณ์ระหว่างรถเบนท์กับรถจักรยานยนต์
ที่เขามีปัญหาขับรถกระทบกระทั่งกัน
แล้วก็มีการชูมือแสดงสัญลักษณ์เป็นคำหยาบคาย
เขาก็เลยโกรธจอดรถลงมาทั้งคู่เลยค่ะ

ไม่มีใครติดใจเอาความอะไรสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป